มีความรู้สึกว่าคุณชนะสวัสดีครับ

จริงโอ้โหบางคนนะพ่อบ้านใจกล้านี่พูดตะโกนออกมาเลย
บอกโควิดจะไม่กลัวกลัวต้องเปิดเผยไทม์ไลน์
โอ้โหงานนี้เนี่ยเรื่องยาวแน่นอน
ถ้าไทม์ไลน์ไม่ใช่ที่บ้านที่ทำงานแล้วก็ต้องสืบกันเยอะ
โอ้โหไปยันกล้องวงจรปิดผมบอกเลย
นั่นน่ะสิเอ้าคุณกลัวใครกลัวอะไรระหว่างโควิดกับเมีย

หาประเด็นไลน์แบบนี้มาเอาบอกไว้ก่อนนะ
เรื่องของโควิดสิบเก้าเราก็ต้องระวังเฝ้าระวังกัน
แต่เราเอามาตั้งเป็นประเด็นไลน์แบบนี้อยากให้คุณผู้ชมนะ
หายเครียด หาไอเดียมาทำความสนุกให้กับพวกเราแล้วก็ให้กับทุกๆคนที่ดูรายการอยู่นะจ๊ะ ใช่
แน่นอนค่ะไหนก็พูดถึงโควิดแล้ว
เราก็ต้องพูดถึงเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด
ก็จะได้ฉีดกันวันนี้ ใช่ค่ะหลายจังหวัดได้ฉีดกันชื่นมื่นหลายๆคนก็ไปเตรียมตัวกันตั้งแต่ตีห้า คือหลายพื้นที่พร้อมจริงๆนะ
มีบรรยากาศยังไงกันบ้างพาคุณผู้ชมไปดูกันที่แรกเลยค่ะ
ที่จะไปที่แรกคือขึ้นเหนือไปเจียงใหม่เลยเจ้าดูค่ะบรรยากาศนะคะที่นี่คือที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เช้านี้ก็เต็มไปด้วยประชาชนกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรค นับเป็นพันคนเลยคุณชนะ ครับ
แต่เขาก็ทยอยมากันตามรอบนั่นแหละนะคะแล้วก็มีการจัดที่นั่งเว้นระยะห่างตามมาตรการ
คนที่มาก็คือมาตามคิวที่จองไว้ผ่านทางแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะคะแล้วก็มีการจัดแยกห้อง เว้นระยะห่างอย่างที่บอกไป
จัดสัดส่วนเหมาะสมแล้วค่ะเพราะคุณผู้ชมเชื่อไหมมีคุณยายอายุแปดสิบห้าปีชื่อว่าคุณยายเหรียญทองค่ะ
คุณยายเนี่ยแบบตั้งใจมาก ขมีขมันคือเฝ้ารอวันนี้เลยคือมาตั้งแต่ตีห้า มารอที่จะฉีดวัคซีนเป็นคนแรกนะคะ เนาะ โอ้โห

กันหน่อยค่ะ ยายออกบ้านตีห้า ออกบ้านตีห้า มาหาเพื่อน มามาจะครับคุณยาย หลานมาส่ง

มีภูมิคุ้มกันในตัวสู้สู้สู้ คนไทยสู้สู้คนไทย

ได้ยินแบบนี้แล้วก็มีกำลังใจนะ
ไปดูอีกที่หนึ่งนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ
ฉีดวัคซีนวันแรกผู้ลงทะเบียนผ่านแอปหมอพร้อม
ผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยเขาก็มากัน
แล้วคาดว่าจะมีคนมารับการฉีดวัคซีนวันแรกตามเป้านะฮะก็คือห้าร้อยคน
ผู้ที่มาเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าบางคนเนี่ยเอ้าก็มีความตื่นเต้น
มีความวิตกกังวลกับผลข้างเคียงทำยังไงดีล่ะครับ
ยังไงเอายังไงทางอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
จัดเลยจัดดนตรีเล่นสดให้ฟังผ่อนคลายมันซะเลย
เอาไปลองฟังบรรยากาศกันหน่อยนะครับ ความหวังบนทางสร้างธรรม มีความช้ำ
โอ้โหดนตรีสดมาตรงนี้ เออเป็นการผ่อนคลายสร้างบรรยากาศได้ดี นะ
เหมือนกับที่นี่เลยค่ะที่จังหวัดตากนะคะ
โรงพยาบาลค่ายวัชิรปราการตำบลน้ำรึมอำเภอเมืองจังหวัดตาก
ครับเป็นอีกที่หนึ่งเหมือนกันที่สร้างความบันเทิงอ๋อเหรอ
แล้วก็สร้างความอิ่มท้องไปในตัวด้วย
ยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังคือประชาชนที่จองฉีดวัคซีนนี่นะคะ
ก็เดินทางมาฉีดมาฉีดแล้วคุณจะได้ดื่มดำบรรยากาศบทเพลง
โฟล์คซองที่ไพเราะจากหน่วยชุดปฏิบัติการ กองกิจการพลเรือน
มีพี่ทหารมาเล่นดนตรีให้เราฟัง ใส่เครื่องแบบมาเลยทีเดียว
โอ้โหแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้ผู้ชมผู้ที่มาฉีดวัคซีนก็มีความสุข
แล้วไม่แค่นั้นคุณชนะฟังเพลงเสร็จแล้วก่อนกลับบ้านนะยังได้รับข้าวผัด
หรือกะเพราหมูสับโอ้โหจัดไปเลยค่ะคนละกล่องรับประทานกันอเด็ดอร่อย
แล้วก็ยังได้น้ำดื่มกลับไปอีกด้วย โอ้โห โอ้ดีจังเลยนะ
ที่สุราธานีครับเขาก็เปิดเลยครับ
เปิดจุดในการฉีดวัคซีน ยี่สิบสอง จุดพร้อมกันใน สิบเก้า อำเภอ
วันแรกเขาคาดว่าจะฉีดได้ถึง หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบแปด ราย
ก็ถือว่าทะลุเป้าหมายที่ทางรัฐบาลตั้งไว้คือ หนึ่งหมื่น รายต่อวันนะจ๊ะ
และที่บริเวณสนามหน้าสารกลางจังหวัดสุราธานี
นี่เลยเขามีการสร้างสีสันวันเปิด
เปิดครั้งแรกทั้งทีมันต้องมีมันต้องมี

ใครจะเอาโดสนี้ก็เอาผมไม่เอาแล้ว

โอ้โหคนที่มาทิ่มนี่ใครเขาบอกเป็นพรานบุญ
นักแสดงศิลปะวัฒนธรรมภาคใต้
ให้ดูเป็นตัวอย่างแต่ว่าเวลาฉีดจริงไม่ได้ฉีดเข็มขนาดนี้นะ
ไม่ไหวกลัวแต่ก็เป็นฉีดเข็มแบบธรรมดา
ธรรมดา ใช่เข็มทั่วไปนะคะ
นี่ก็เป็นสีสันของแต่ละพื้นที่แต่ละบรรยากาศนะ
ก็เริ่มเตะไงเริ่มแข่งขันกัน
ใช่วันนี้เลย ใช่แล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นนะ
เรื่องของวัคซีนเราก็บอกกันเพื่อให้ทุกคนตื่นตัวเนาะผมบอก
แบบนี้แล้วกันบางคนที่ยังเป็นกังวลไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเป็นกังวลเป็นกังวลได้นะฮะแต่พยายามหาข้อมูลให้เยอะๆและที่ สำคัญก่อนฉีดวัคซีนคุณไปปรึกษาแพทย์ก่อน สำคัญที่สุด ใช่
สำหรับคนที่มีโรคประจำ ตัวหรือมีอาการเฉพาะนะคะ แต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกภาคส่วนเขาก็รณรงค์อยากจะให้ฉีดกันเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองด้วย เพราะฉะนั้นเรามาดูแผนกันหน่อยได้ไหม แผนการฉีดจะเป็นยังไงบ้าง ใช่ครับอืมอืม ดีครับ อ้าวคือแผนการฉีดเนี่ยวันนี้เราไล่เรียงลำดับมาให้ดูเลยนะครับว่าเราเนี่ยมีการวางแผนอย่างไรนะครับคือวัคซีนที่มีอยู่กับแผนการฉีดตอนนี้คุณชิสา เป็น แอสตราเซเนกาถูกไหม ค่ะ มี เยอะเลย ใช่ค่ะจำนวนมากถึง สองล้านสี่หมื่น โดสนะคะแล้วก็ยังได้
ผู้ชมก็ลองดูแล้วก็ลองศึกษาดูนะครับต้องรอดูแล้วฮะว่าวัคซีนเนี่ยนะฮะจะฉีดได้ตามเป้าหมายที่วางไว้หรือไม่แน่นอนฮะเป้าหมายใหญ่ของเราคือสิ้นเดือนธันวาคมต้องฉีดให้ได้คือหนึ่งร้อยล้านโดส ซึ่งตอนนี้ก็ฉีดไปแล้วสี่ล้านกว่าโดสนะครับ ใช่ค่ะ ก็เรียกว่ามาถึงครึ่งทางแหละนะ คะหน่วยงานเขาก็เร่งระดมกันอยู่กรุงเทพมหานครก็จัด อ่า
ไปยี่สิบห้าจุดอย่างที่ใหญ่ๆก็ที่บางซื่อเราได้ติดตามข่าวสารกันอยู่นะคะ ใครที่ยังไม่ได้จองนะ หมอพร้อมนะ หรือว่าไทยร่วมใจก็ไปลงทะเบียนกันได้น่าจะได้ปลอดภัยห่างไกลจากโควิดกัน ครับ อืม อืมอืมครับอ้าวเรื่องของโควิดนะครับพูดแล้วบางทีก็เครียดอะเนาะถ้าอยากจะหายเครียดก็ส่งไลน์มาคุยกับเรากับประเด็นแบบเบาสมองในการเลือกมาเลยโ ควิดหรือจะเมียคุณกลัวใคร คุณกลัวโควิดหรือว่าคุณกลัวเมียมากกว่ากัน ส่งกันมาผ่านทางช่องทางไลน์เดี๋ยวจะเข้าไปอ่าน ค่ะ หรือ ค่ะ
ซึ่งมีเรื่องอะไรบ้างนั้นในช่วงหน้าเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ
เขาว่ากันว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นที่บ้านกกอกติดตามกันด้วยนะครับแม่น้องชมพู่ร้องไห้แต่ด้วยสาเหตุอะไรต้องตาม
เมื่อคนแชร์เราจะตามกรี๊ดกันสลบละจ้า
งานนี้รองนายกเทศมนตรีนครสวรรค์สุดหล่อ
ท่านเป็นใครจะมาทำอะไร

ไม่เลือกงานไม่ยากจนครับ

ขึ้นป้ายรับสมัครสับปะเรอกับมรรคนายก
เอ้างานนี้ถ้าคุณมีคุณสมบัติแล้วก็

ที่สำคัญที่สุดคือห้ามกลัวผี
รอดูกิจกรรมยามว่างของสามีภรรยา

ตามต่อทุกเรื่องราวแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ประเด็นไลน์ของเราเนี่ยมันทำให้ตอนนี้สถานการณ์

ประเด็นที่ถามก็คือว่าระหว่างโควิดกับเมียเนี่ย
คุณสามีคะคุณกลัวอะไรมากกว่ากัน
คือคุณสามีเขาก็ไลน์มาแล้วก็ส่งมาบอกกันนะครับว่า
เอาเป็นโควิดมันก็ยังมีโอกาสจะหายได้
แต่ถ้าเมียรู้ไทม์ไลน์ แล้ว
ตายแน่นอน โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
แบบนี้ชัดเจนเลยนะว่ากลัวเมีย

ปะโถ ก็อยากทำตัวให้มันมีพิรุษอยากทำตัวให้ต้องน่าระแวงสิ
ผมส่งไปแล้วนี่ คุณส่งมาเอง
ก็ทำตัวล่วงหน้าไปก่อนคือส่งไปปั๊บเป็นยังไงรู้ไหม
ว่าเพื่อนผมนี่ไล่ออกจากกลุ่มเลย
ก็ช้อปปิ้งสนุกเลย หลายคนช็อปกันใช่ไหมแต่ที่บ้านกกอกค่ะบ้านแม่น้องชมพู่กับลุงพลเนี่ยเขาทำ
บุญกันนะคะบรรยากาศเป็นยังไงเอาไปดูกันหน่อยละกัน
นี่ก็คือพิธีการบายสีสู่ขวัญตามประเพณีอีสาน
เห็นเขาพูดคำว่าชวาชวาพร้อมกันนี่มัน

ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาภูไทยจะแปลว่าขวัญเอ้ยขวัญมา
ก็หมายถึงการเรียกขวัญเรียกกำลังใจให้กลับคืนมา
สู่คนในครอบครัวนั่นแหละนะคุณผู้ชม
ส่วนคนที่ผูกข้อไม้ข้อมือให้กับแม่น้องชมพู่
ก็คือยายอนยายอนเนี่ยเป็นหมอธรรมของหมู่บ้านกกตูมนี่แหละนะคะ
แล้วก็ยายอนบอกว่ามีการอวยพรให้กับครอบครัวด้วย
ให้สุขภาพแข็งแรงให้เจอแต่เรื่องดี
แล้วพอยายอนผูกข้อไม้ข้อมือให้แม่น้องชมพู่เสร็จเนี่ยคุณ
ยายอนร้องไห้นะไปเช็ดน้ำตา
แม่น้องชมพู่เองก็เหมือนกันมีน้ำตาไหลน้ำตาซึมเหมือนกัน
ไม่ได้ร้องไห้เพราะเหตุผลเสียอกเสียใจอะไรนะ
เขาซึ้งใจตื้นตันใจครับ
ที่ไม่ทอดทิ้งกันนะเป็นประเพณีโบร่ำโบราณชาวอีสานนะคุณชนะ
แล้วนอกจากยายอนที่เป็นหมอธรรมมาผูกข้อไม้ข้อมือแล้วเนี่ยนะ
ยังมีผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านกกอกอย่างเช่นป้าท้อนแม่แบมพ่อแบมและชาวบ้านอีกมากมาย
ผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญให้กับครอบครัวน้องชมพู่ด้วย
หลังจากผูกข้อมือเสร็จค่ะแม่น้องชมพู่ให้สัมภาษณ์ยังไงไปฟังกันค่ะ
เขาทำให้เรารู้ว่าเขาอยู่ข้างเราดีใจ
ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณที่ให้กำลังใจพวกเรา
วันนี้เห็นหน้าทุกคนแล้วว่าใครบ้างที่อยู่ข้างเรา
ก็เป็นเรื่องของการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคุณชิสา
ทีนี้เราก็อดถามไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของคดีแม่น้องชมพู่บอกว่าเตรียมหาทนายมาสู้คดี
ตอนนี้หาได้แล้วเรียบร้อยเป็นทนายความชุดใหม่ที่เพิ่งจะแต่งตั้ง
แล้วเดี๋ยวจะเปิดตัววันที่เก้ามิถุนายนนี้นะคะ
แม่น้องชมพู่บอกเลยว่าน่าจะไม่แพ้ทนายตั้ม
แต่ว่าเรื่องของคดีเนี่ยแม่จะไม่พูดอะไร
เดี๋ยวจะให้ทนายเป็นคนพูดเพื่อไม่ให้เสียรูปคดีนะคะ
อีกฝากฝั่งบ้างนะครับที่บ้านของลุงพลครับ

โดยมีนายผ่องและนางวิพาพ่อและแม่ของลุงพล
รวมถึงตาชาญหลาโพพ่อของป้าแตนนะครับ
และบรรดายูทูบเบอร์มาผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญ
ถึงที่บ้านเลยครับค่ะแต่ในพิธีเนี่ย
บอกว่าไม่มีหมอธรรมหรือว่าหมอขวัญนะ
เป็นเพียงคุณพ่อคุณแม่ของลุงพลนะครับ

เอาล่ะหลังเสร็จพิธีเราก็ไปถามลุงพล
ว่าทราบหรือไม่ว่าที่บ้านของน้องชมพู่เนี่ย

แต่ก็ดีใจด้วยที่มีการทำพิธีแบบนี้
เพราะประเพณีบายสีเรียกขวัญถือว่าเป็นประเพณีโบราณ

ก็ไม่ได้คิดแค้นเครื่องอะไรกับครอบครัวของทางฝั่งน้องชมพู่นะครับ

ต้องไปผูกข้อมือให้กับครอบครัวของน้องชมพู่ด้วย
แต่เวลานี้ลุงพงศ์บอกเลยว่า
ก็ทำได้เพียงแค่ส่งกำลังใจให้

ไปพูดคุยกันได้ในตอนนี้
แต่ก็ยังถือว่าเป็นมิตรสายที่ดีต่อกัน

บุคคลต่างที่ยืนยันเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ได้มีการไปละเมิด
หรือว่าให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับทางคดีนะ
เป็นเรื่องของทีมทนายที่จะดำเนินการ

ตอนนี้ข้อคอรหาเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้

มีอะไรที่อยากจะล้างมณฑินให้กับตัวเองบ้างครับ
ก็ต้องไปพิสูจน์ที่ชั้นศาลครับ

ว่าเราจะไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยาน
ถ้าผมทำผมก็ต้องโดน เพิกสอนถอนสิทธิ์ที่ โดนประกันออกมาครับ
กฎระเบียบมันเยอะครับสารท่านตั้งข้อบังคับไปเรียบร้อย
ตอนนี้ลุงพลก็ได้ประกันตัวนะก็เลยมีการจ้างผู้รับเหมา
ให้ไปปรับพื้นที่ที่บ้านสร้างรั้วบ้านหน่อย
เพื่อให้มีรอบขอบชิดเพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินและชีวิต
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของทางลุงพลนะคะ
บอกแบบนี้นะครับใครที่ติดตามคดีนี้อยู่
ก็สามารถติดตามได้กับทางไทยรัฐทีวีนะครับ

เอาละค่ะมาถึงเรื่องที่เราโปรยกันเอาไว้ตั้งแต่ช่วงเบรกที่แล้วนะคะว่า
วันนี้มีข้าราชการที่หล่อสะดุดตาความหล่อทะลุแมสออกมาเลย
เป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลมากเราก็เลยอยากจะนำเสนอเรื่องนี้
ไม่ได้หมายความว่าใครดีใครไม่ดีนะแต่อยากจะรู้จักท่านให้มากขึ้น
นั่นก็คือท่านรองนายกเทศมนตรีจังหวัดนครสวรรค์

นี่อ้าวนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปพูดคุยกับท่านนะคะ
เรามีคลิปแบบพิเศษสุดมาฝากคุณผู้ชมก่อนเลยไปติดตามค่ะ
สวัสดีครับแฟนๆไทยรัฐทีวีและรายการคู่กัดสะบัดข่าวครับผมนายจตุรวิทย์นิโรธนรัตน์

โอ้โหขนาดถอดแมสไม่เห็นความหล่อเรียกได้ว่าทะลุจอเลยจริงนะ
จะบอก ยังไงรู้ไหม ทีมงานเรา เอฟ ซี ต้องบอกอย่างนี้ว่า ว่า ค่ะ
ยังไงโทรไปคุยโอ้โหกรี๊ดการ์ดกันเป็นแถว

ไม่ได้โทรไปหาข้อมูลโทรไปส่วนตัวเลย
เออนี่แหละนี่แหละเขาก็เลยอยากจะบอกนะคะว่ามี เอฟ ซี เยอะจริงไม่ใช่แค่ครีเอทีฟหรือทีมงานเราเท่านั้น
อ่าไม่ธรรมดาจริงค่ะคุณ
ไปรู้จักกับรองตู้ให้มากกว่านี้ดีกว่านะครับบอกเลยว่าท่านเนี่ยกลายเป็นกระแสจากการที่เพจ เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่าวันนี้ที่ปากน้ำโพ
เขาโพสต์ภาพบรรยากาศการประชุมสภาเทศบาลนครนครสวรรค์สมัยสามัญสมัยแรกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
พอแค่โพสต์ภาพนี้ไปเท่านั้นแหละ โอ้คนไม่ทันได้ดูว่าประชุมเรื่องอะไรอะ ค่ะ ดูก่อนว่าบุคคลภายใต้แมสสีดำนั่นคือใคร
รองตู้มารองตู้ เอาบอกเต็มยศหน่อยก็คือนายจตุรวิทย์นิโรธนรัตน์นะคะตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครสวรรค์
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเอาอย่างนี้แล้วกันไหนท่านก็เป็นคนในกระแสแล้วก็เป็นข้าราชการน้ำดีที่เชื่อว่าก็มีฝีมือทำงานกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เราก็ไม่รอช้าทีมงานคู่กัดสะบัดข่าวต่อสายตรงพูดคุยกับท่านและตอนนี้ท่านก็อยู่ในสายกับคู่กัด สะบัดข่าวแล้วนะคะ เอาเหรอ
สวัสดีค่ะท่านรองค่ะ สวัสดีครับรองตู้ครับ อืมสวัสดีครับผม
โอ้โหแค่ได้ยินเสียงยังหล่อเลยอะ โอ้ โห นั่นน่ะสิโอ้ โห หล่อครบเลยอย่างนี้แล้วกันถามความรู้สึกก่อนได้ไหม คะ เนาะ
เพราะคุณชนะอาจจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรลักษณะนี้ ถูกต้องแล้วค่ะ แต่ดีใจที่ได้เจอ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ตอนนี้เป็นกระแสโด่งดังไปทั่วโซเชียลมีเดียเลยค่ะ
ครับ ครับก็รู้สึกตกใจนะครับ ตกใจเล็กน้อยแต่ทีนี้ก็ตื่นเต้นดีครับ เออ ตกใจ
ครับเอางี้ละกันลองตู้บอกหน่อยได้ไหมกินอะไรถึงหล่อครับพี่
ครับอันนี้ต้องเรียกว่าคุณแม่ให้มาดีกว่าครับ
หล่อแม่ให้มาสงสัยแม่ผมให้มาน้อยหน้าตาผมเลยเป็นอย่างนี้

ท่านรองกระแสมาขนาดนี้มีผลต่อการทำงานยังไงบ้างไหมคะ

ถ้าพูดถึงการทำงานก็ไม่มีไม่มีผลเท่าไหร่นะครับ แต่ผมว่า เป็นเรื่องดีนะครับครับ
หลาย ๆ คนจะได้ทราบถึงการทำงานของเทศบาลนครนครสวรรค์ของเราได้มากขึ้นครับ
เหมือนมีคนสนใจก็เลยอยากจะติดตามงานก็ถือว่าเป็นเรื่องดีต่อไปด้วย
งั้นแบบนี้ให้ลองตู้พูดถึงเรื่องของการดำเนินงานของทางภาครัฐ

ทางเทศบาลเองก็ไม่นิ่งนอนใจเนาะ
มีการเข้าร่วมประชุมกันเป็นระยะระยะอยู่ตลอดเวลาครับ
ประชุมตลอดเลยเนาะ มีสาวๆไปขอประชุมด้วยได้ไหมฮะ ใช่ครับ ครับ อันนั้น

แซวเล่น ค่ะอย่างนี้ตรงตู้ขานอกจากรับมือกับงานรับมือกับสาวยังไง
มีไปแอดโซเชียลแอดติดตามฟอลโลรองตู้เยอะขึ้นไหมคะ?

แต่เอาอย่างนี้อยากจะบอกอะไรถึง
แฟนคลับเหล่านี้ไหมคะที่อยากจะรู้จักรองตู้เพิ่มเติม

ติดตามผลงานดีกว่า เอางี้ละกัน คือทีมงานเขาบอกผม ใช่ครับ ประชาชน
อย่างนี้รองตู้เคยถามรองตู้แล้วแบบหลังไมค์ไปนะ

โควิดกับเมียกลัวอะไรมากกว่ากัน

รองตู้ถ้าเกิดว่ามีเมียเอาถามจริง

อืมยังไม่มีเมียสิครับ
ยังไม่มีเมีย

โควิดกับแฟนรองตู้กลัวอะไรมากกว่ากันคะ

แต่เชื่อว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น

ค่ะขอบคุณนะคะวันนี้ที่มาพูดคุยกับเราในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ
ค่ะดูแลสุขภาพด้วยเพราะคิดว่าต้องทำงานต้องตอบแชทเยอะเลย
น่ารักแล้วก็ดูเป็นแบบว่าขี้อายขี้อายอะนะ
กดไลค์กดแชร์กันเพียบเลย มีหลายคนนะคะมีทั้งคนทั่วไป
มีทั้งคนที่เราก็รู้จักกันเป็นอย่างดี
อันนี้เป็นเป็นอะไรเป็นทวิตเตอร์เป็นเฟซบุ๊กอุ้ยอุ้ยมีมากมายหลากหลายข้อความเลยคุณผู้ชมอ่านดูเอาเองแล้วกัน
นะคะ แต่จะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ ว่านอกจากคนดังและบุคคลทั่วไปไปคอมเมนต์แล้วเนี่ยนะ จริง
ยังมีคนหล่ออีกมากมายในโลกใบนี้ที่เราไปค้นหามาและอยากจะนำเสนอ

ค่ะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นรุ่นใหม่แหละคุณผู้ชม

คนแรกนะคะคือนายกตุ้ยนายนรงชัยคุณปลื้ม

นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนศุกร์ชนบุรี

ท่านที่สองก็คือประธานเบ๋งหรือว่านายนัทพงศ์เก็บทรัพย์

ประธานสภาเทศบาลเมืองป่าตองจังหวัดภูเก็ต
นี่ก็หล่อเหมือนกัน
ข้าราชการนะผู้มีฝีมือและหน้าตาดีด้วย
คนที่สามสักคนอีกแล้วกันนะคะ
สจบูมค่ะหรือนายพลวัฒน์ชาญประสิทธิ์ เป็นสมาชิกสภาจังหวัดศรีสะเกษอุ้ยบ้านเดียวกับดิฉันเลย
ดิฉันต้องกลับบ้านแล้วล่ะ ไปทำความรู้จักท่านเอาไว้เผื่อได้ร่วมงานกัน เอาทำไมอะ
ใจเย็นคุณชิสา คุณจะรีบกลับบ้านไปไหนเมื่อตะกี้คุณยังไปตรวจครรภ์อยู่เลย ค่ะ
ตอนนี้หายแล้วหายคันแล้วค่ะ พูดเล่นจริงแล้วเราก็ไม่ได้จะ มาอวยความหล่อความสวยนะ
มันเป็นองค์ประกอบร่วมแต่เชื่อว่าทุกท่านข้าราชการทุกคนทุกฝ่ายเนี่ยทำงานด้วยฝีมือและความตั้งใจแต่เรื่องนี้เป็นกระแสเลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะยังมีเรื่องที่
ต่อนะคุณชนะ โอ้ยเรื่องนี้นะครับตกอกตกใจอยู่เหมือนกันเห็นไหมเห็นไหมด้านหลังผมไหมเมื่อสักครู่เขารับสมัครนี่เห็นไหมรับสมัครสัปเหร่อ
ด่วนด้วย ด่วนด้วยที่วัดแห่งนี้เขามีเหตุผลยังไงไปลองดูกันหน่อยนะฮะ
นี่เลยเขาบอกว่าเรียกเสียงฮือฮาอย่างมากภายหลังที่วัดวันยาวบนตำบลขลุงอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
ขึ้นป้ายปิดประกาศมีข้อความเลยนะ รับสมัครสัปเหร่อพร้อมด้วยพิธีกรประจำวัดค่ะ โอ้
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็สิ้นเดือนเนี้ย
ค่ะชาวบ้านเนี่ยโอ้โหเห็นป้ายนี้นะต้องรีบโพสต์ลงโซเชียลเลยเพราะว่าบอกว่าไม่เคยเห็นการประกาศรับสมัครสัปเหร่อมาก่อน
เพราะอาชีพแบบนี้เขาสืบทอดกันตามเขาเรียกอะไรครอบครัวใช่ไหม
เป็นรุ่นสู่รุ่นอะไม่ได้มีการแบบมาประกาศรับแบบนี้ไง
มันก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจนะถ้าใครว่างงานอยู่
เอางี้ไม่เลือกงานไม่ยากจนแต่ผมคนหนึ่งละไม่เอา คุณไปถามพระอาจารย์หน่อยไหม

นี่เรื่องนี้เป็นยังไงผมว่าไปลองฟังเสียงกันเลยดีกว่านะครับ

อยากเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เนี่ย ครับ
ได้มีโอกาสเข้ามาเป็น สัปเหร่อบ้าง
แล้วก็พิธีกรประจำวัดด้วย ค่าจ้างสับปะเหลอเท่าไหร่ครับ
ต่อเดือน อ่าก็จะเป็นงานนะฮะ
หนึ่งงานก็จะเป็น งานละ หนึ่งพันสามร้อย บาท
คือครั้งหนึ่งใช่ไหม ครั้งหนึ่ง
เฮ้ยผมว่าก็รายได้ดีนะ ศพละพันสามร้อยบาท
อืมนี่ยังไงคุณผู้ชมอะงั้นบอกเลยใครสนใจจะต้องมีคุณสมบัติแบบไหนบ้าง

หนึ่งนะต้องอยู่ในกฎระเบียบข้อบังคับของทางวัดอืม
สองต้องมีความรู้เรื่องเตาเผาเป็นอย่างดี โอ้โห
เพราะว่าปัจจุบันใช้เตาเผารุ่นใหม่
ไม่ได้ใช้เตาถ่านแบบเมื่อก่อนนะอันนี้ต้องอัปเดตความรู้ครับ
อย่างที่สามค่ะคือต้องไม่มีความขัดแย้งกับเจ้าภาพในระหว่างที่จัดงาน
เออต่อไปก็คือมีความรู้ความสามารถในเรื่องของการทำพิธี
หรือว่ามนต์คาถาต่างอันนี้ก็เป็นเรื่องไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้
ใครมีคุณสมบัติสี่ข้อนี้ก็ลองพิจารณาดู
บางคนบอกสับปะเรอมันอาจจะดูเป็นอะไรที่แบบว่าน่ากลัวเกินไป
ตำแหน่งอื่นเขาก็มี มีอะไรคะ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
ก็รับค่าจ้างรายวันด้วยนะวันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทเออสนใจทำไงโทรไปเลย
เดี๋ยวเราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ให้เอาไหมเอาไหมนี่หมายเลขนี้เลยโทรไป
คือผมบอกเลยนะครับว่าจริงไม่เลือกงานไม่ยากจนนะ
ถ้ามีโอกาสนะครับถ้าเกิดว่าเราทำได้เราก็ไปลองทำดู
ถูกค่ะทุกอาชีพดีทั้งนั้นมีคุณค่าต่อผู้คนด้วย
ส่วนอาชีพที่จะเล่าต่อไปนี้ก็แปลกเหมือนกัน
เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ดิฉันก็ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยิน
อาชีพที่ว่าคืออะไรไปดูเองดีกว่าค่ะ
ไปกันที่อ่างทองเห็นเขาสอยแบบนี้คุณชนะคิดว่าเขาสอยอะไร

แน่นอนใครก็คิดอย่างนั้นแต่ดิฉันขอเฉลยเลยว่า
นี่คืออาชีพสอยลูกกระรอกค่ะ

สอยลูกกระรอกค่ะคุณ อันนี้ไม่เคยได้ยิน

วิธีการก็เหมือนกับแห่ไข่มดแดงเลยค่ะ
แต่เขาจะแห่ไปที่รังของกระรอก
เขย่าสองสามทีลูกกระรอกมันก็จะตกลงมาด้านล่าง

เออแล้วเขาก็จะเก็บมันใส่ถุงผ้าเนี่ยตัวเล็กแบบนี้ ลูกกระรอก
เอาไปขายได้ตัวละสองร้อยบาทนะคุณผู้ชม
แล้วเดือนเดือนนึงเนี่ยบางคนบอกได้เป็นสองหมื่นนะคุณชนะ
เอาก็เป็นเรื่องของอาชีพเนาะเป็นเรื่องของวิถีชีวิตนะ
ต้องไปถามคนนี้ค่ะลุงสมาน ลุงสมานเนี่ยเขาบอกเป็นเซียนสอยกระลอกเลยนะ
ครับค่ะคือแกบอกว่าแกเนี่ยนะจะขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ตระเวนหาทุกปีแหละ
สำหรับลูกกระลอกแล้วก็รังการอกนะครับก็จะขับเลาะไปเรื่อยตามถนนสายอ่างทองอายุทยา
มีเคล็ดลับนะคือแกจะจำเอาไว้ว่าต้นไหนที่มีรังกระรอก
แกก็จะแวะเวียนไปสำรวจแบบบ่อยทุกสามเดือน
คือวัตจักรของกระรอกมันจะออกลูกทุกๆสามเดือนและปกติมันก็จะมาสร้างรังทำรังที่จุดเดิมๆซ้ำๆนั่นแหละ
ก็ขายได้ราคาอยู่นะครับ๒๐๐๔๐๐บาทก็ว่าไปแล้วแต่บางตัวเนี่ยถ้าเกิดมีสีที่สวยอย่างสีขาวเลยนะ
ก็จะมีราคาแพงหน่อยตัวละห้าร้อยบาทคือหลายคนดูแล้วก็เป็นกังวลแล้วก็สงสารอันนี้ต้องพูดตรงๆนะ
แต่ยังไงซะเราก็ให้มองว่ามันเป็นเรื่องของวิถีชีวิตเขาอารมณ์ก็เหมือนไปแห่ไข่มดแดงเพื่อทำมาหากินนั่นแหละ
ว่ามันจะมีช่วงการเกิดของมันมาเรื่อยนะยังไงก็ดูเป็นเรื่องของข่าวสารแล้วกัน
ค่ะ เป็นหยังคือบ่ออกมา เป็นหยังคือบ่ล้างถ้วย ฮะ บ่ต้องมาให้บอกเลยทุกมื้อเลย ให้ได้ให้ว่าให้ทุกมื้อเลย เป็นอหย่างบ่มีความรับผิดชอบ พ่อ พ่อ จัดการเลย จัดการ นิสั
มันนี่บ่อยากเฮ็ดอีหยังเด้แม่ จานมันจะ แม่สอนแล้ว

ใด ใหญ่ขึ้น โอ้ ย โอ้โห เป็นไง
เรียกว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ที่ประสบความสำเร็จ
นะ อะจากคลิปนี้นะคะ
ก็เหมือนกับคุณแม่เขาดุน้องที่น้องไม่ยอมทำงานบ้าน

คุณแม่ก็บ่นแล้วอ้าวพ่อจัดการซะยังไงเนี่ย
สุดท้ายก็ต้องให้น้องไปทำงานบ้าน
น้องก็ไปกรอกน้องกรอกน้ำใช่ไหมคะ
ปรากฏว่าตอนที่พ่อกำลังบ่นแม่กำลังว่าเนี่ย

คุณพ่อคุณแม่เนี่ยซื้อมือถือใหม่เครื่องที่น้องอยากได้ให้

น้องนี่ดีใจจะถูกกระทั่งว่าน้ำ

คืออย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่าบ้านนี้เขามีข้อตกลงกัน

ช่วยงานบ้านมาตลอดก็เลยซื้อมือถือให้น้องก็เลยเห็นเป็นคลิปน่ารักแบบนี้แหละค่ะ
นี่ไงนี่ไง คือผมว่ามันก็ดีนะเรื่องของการที่ว่าให้กำลังใจเด็กอะเนาะ
คือให้ตั้งใจเรียนสอบได้ที่หนึ่งที่อันดับที่เท่าไหร่ก็ว่าไป
คุณแม่ก็มีเงื่อนไขคุณพ่อก็มีเงื่อนไขว่า

มีเงื่อนไขหน่อยน้องจะได้รู้จักตั้งเป้าหมายแล้วก็ตั้งใจ
อย่างผมก็เหมือนกันตอนเด็กอะแม่
ผมบอกว่าถ้าได้อันดับที่หนึ่งเดี๋ยวจะซื้อเครื่องเล่นเกมให้

เป็นโชคดีของแม่แล้วแหละ เป็นโชคดีของแม่ที่ไม่ต้องซื้อให้คุณ อะไรนะ
คุณก็ซื้อเองนะไม่เป็นไรนะไม่ต้องเสียใจ

คุณคะ คุณช่วยบอกหน่อยเถอะ
เวลาที่ภรรยาเนี่ยถูกเชื้อเชิญจากสามี
แต่เขาไม่รู้จะปฏิเสธยังไง

ทำอะไรใช่ไหมไปดูจากคลิปเลยดีกว่าค่ะ
ดูสิคะสามีฉัน ลูกหลับไม่ได้เลยนะคะ มัน
ชวนไปติวการบ้านอย่างเดียวหัวควบม้าไปแล้ว
ควบม้าไปแล้วค่ะ รออะไรล่ะ

เป็นเรื่องระดับชาติเลยนี่แหละ
ทุกครอบครัวก็อาจจะต้องมีการออกกำลังกายหรือทำการบ้าน
แต่ทีนี้บางคนเขาอาจจะเหนื่อยแล้ว
อาจจะเครียดแล้วไม่อยากจะทำการบ้านเพิ่มอยากจะพักผ่อนนอนหลับ
แต่คุณสามีชวนแบบนี้จะปฏิเสธยังไงล่ะคะ
ก็ต้องทำ ก็ขึ้นแล้ว หมายถึงว่ามีความตั้งใจเนี่ยนะขึ้นไปรออยู่ข้างบนแล้ว จริงเหรอคะ ขึ้นอะไร
ขึ้นไปรอชั้นสองแล้ว ค่ะค่ะเปิดตำรารอแหละ
ช่วยไปลงช่วยพาให้เขาลงมาหน่อย

อันนี้พูดแทนใจคุณสามีเลยใช่ไหม

เป็นเรื่องของครอบครัวอะไรที่มันเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีก็ทำกันไป

ราะทำอาหารให้ทาน
หรือว่ากิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว
ทำไปเถอะอะไรที่มันดีน่ะ

จำไว้ก็เห็นอยู่หลักฐานมันทนโทษ

เรื่องความสุขไงเห็นคุณมีความสุขที่มันเป่งปังออกมา

ใช่มันชัดมากเลย

ไปดูเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลกันบ้างดีกว่านะ
ในค่ำคืนนี้พลาดไม่ได้จริง

ต้องขึ้นเลยเพราะว่าเราต้องส่งไปให้กับทีมชาติไทย
กับกำลังใจของเราให้เขาเนี่ยคึกแบบขึ้นสุด
สำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทย วันนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ก็คือจะเริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่ห้าทุ่มสิบนาที
ใช่ค่ะแล้วก็ติดตามกันได้นะทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ
เปิดเอาไว้เลยเปิดทั้งวันเลยก็ย่อได้
ทุ่มสิบนาทีเริ่มนะคะในการออกอากาศ
ทุกช่องทางรับรองเด็ดมันแน่นอนนะคะ
คุณผู้ชมนะครับก็ส่งกันมาบางคนพูดลงมาเต็มเลยว่ากลัวเมีย
ใช่บางคนบอกกลัวโควิดอย่างคุณเปี๊ยกเราถามไปไง
ว่าเอาเลือกได้ไหมโควิดกับเมียคุณกลัวอะไรมากที่สุด
ใช่ค่ะอ้าวส่งคำตอบกันเข้ามาได้ผ่านไลน์หน้าจอตรงนี้นะคะ
แต่ว่า ยังไม่เจอเลยอะ คุณสามีคุณส่งมายัง
สงสัยกลัว กลัว กลัวสิ กลัวกลัวจะรู้ไทม์ไลน์อะสิ
เดี๋ยวดิฉันต้องไปสืบก่อนระหว่างนี้เดี๋ยวรอให้คุณผู้ชมส่งเข้ามาเรื่อย
เราพักกันแป๊บเดียวคุณผู้ชม
ถ้าหากว่าความหิวมันเป็นเหตุแล้วเราก็แต่มันไม่มีอุปกรณ์อะ
แล้วมันจะทำยังไงอะจะได้กินหรือเปล่าแล้วจะเป็นแบบไหนตามต่อเรื่องนี้กันชัดๆใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาคู่กัดสะบัดข่าวช่วงสุดท้ายนะคะวันนี้จะไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการทานอาหารนะคะ
แต่เราจะต้องเชิญคนคนนี้ไปร่วมทานกับเราด้วยต้อนรับคุณเชนธนาไตรชาติ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับ พูดเรื่องทานอาหารนะเอาแบบรวบรัดเลยนะครับสวัสดี ครับ พี่เชนครับ
ผมเนี่ยลูกคนจีนครับใช้ตะเกียบคีบไข่นกกระทาได้
ถ้าไม่มีตะเกียบผมจะไม่ยอมกินไข่นกกระทา
แต่วันนี้เห็นบอกว่าไม่มีอุปกรณ์ก็ต้องกินได้เหมือนกัน

ไปดูเด็กน้อยคนนี้ไม่มีอุปกรณ์แต่ก็บ่อย่านเด้อ
โอ้ยลูกเอ้ย ไป

แล้วลูกเอ้ย โอ้โหเล่นยัด หิวอะหิวอะพ่อ

ถ้าทางจะหิวนะเนี่ย หิวเด็กเขาน่ารักไงโอ้แต่กินอร่อยจริงนะ ดูดูดิ ใช้มือโกยเอาเลยอะ ตะกงตะเกียบไม่
ช้อนซ่อมไม่จำเป็น มีห้า ห้านิ้ว แต่เด็กผมเป็นอย่างนี้นะตอนตอนเด็ก
แต่แบบว่าไม่ใช้ช้อนเลยนะมีให้ก็ไม่ใช้ตอนนั้นแล้วก็เหยาะน้ำปลาลง
ไปกินขนมจีน จับยัดจับยัดเงี้ยโอ้โหเข้าจมูกจมูกเพลินเลย กินทางปากออกทางจมูก
มากเลยนะเด็กคนนี้กินอร่อยมากนะ เนี่ยจริง หวังว่าโตขึ้นก็คงจะสุขภาพแข็งแรง แล้วดูแขนนี่เป็นบ้อง
แหมแสดงว่ากินเก่ง เด็กกำลังโต อะไรจะขนาดนั้นให้ดูขำๆให้ดูขำๆ

คือให้ใช้มือหยิบอาหารก่อน

ก็ถือว่าเอาตัวรอดเป็นยอดดี

นี่ดีนะเวลาคุยกับคนที่เขามีลูกแล้วแล้วดูคลิปเด็ก
อย่างนี้ก็จะมีเรื่องของสาระความรู้

แล้วขอบคุณคุณผู้ชมด้วยส่งข้อความมาคุยกัน
ไม่ว่าคุณจะกลัวโควิดหรือว่ากลัวเมีย

จ้าก็ขอให้ปลอดภัยอะเนาะ

ส่วนช่วงนี้นะครับลากันไปด้วยภาพหมีคันหลัง

โปรดติดตามตอนต่อไป